ลุงตู่กับหมอหนูเข้าใจว่าท่านคงไม่อยากดูคลิปนี้ฮะ

เป็นคลิปน่ารักของคุณยายอุ้ยเกียง
อุ้ยเกียงสองท่านเนี่ยที่มีการทำคลิปน่ารักน่ารักออกมา
แล้วรอบนี้เนี่ยสถานเรื่องไหนสถานเรื่องของวัคซีนสูตรผสมฮะ โควิดสิบเก้า I have คนไทย
คนไทยฉีดแอตตาซิลิกาซีโนแวค

ใช่ไหมใช่ไหมปิโกะทารก I ชื่ออะไรนะ

นี่แหละฮะย่าเกียงหรืออุ้ยเกียง

เอาเรื่องนี้เนี่ยมาลองอีกทีหนึ่ง
เป็นเหมือนกับเหน็บหน่อยแสบมันคันนิดนึงนะฮะ

แล้วย่าไม่ได้บอกด้วยว่าบึ้มแล้วเป็นไงต่อ
บึ้มแล้วไปเลยร่างสลายไปเลย

แต่ขอโทษเถอะคนชอบ
แล้วมันเข้ากับอารมณ์คนในวินาทีนี้ ใช่

โอ้โหมหาศาลมาก

ที่มีเล่นบทบาทกับอีกคนนึง
และตบตีกันเหมือนจริงเหมือนละครไทย
สโนไว้ก็มีจูบจริงเอากบยัดปาก

นี่คือความน่ารักของก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
เป็นญาติเขาเหรอเป็นใครอีกคนนึง

แต่อย่างที่บอกไว้เข้าใจว่าลุงตู่กับหมอหนูคงไม่อยากจะฟัง

ร่วมไปแปดล้านวิวเรียบร้อยแล้วฮะ